ดิฉันต่อเรื่องน้ำท่วมต่อที่นครราชศรีมาเลย
เพราะว่าต้องบอกว่าก็ยังเจอสถานการณ์หนักเลยทีเดียวต่อเนื่องนะคะ
เป็นรอบที่สองแล้วค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็ต้องขน ของอพยพหนีน้ำนะคะต้องต้องใช้เรืออย่างเดียว

วันนี้กู้ภัยรื่นจิตอาสาราชประชาสมาสัยต้องไปช่วย
ประชาชนที่เจอน้ำท่วมที่บ้านหนองอ้อ
ค่ะเพราะว่ามาเร็วมากทีเดียว
ก็ต้องเอาน้ำดื่มอาหารสำเร็จรูปเบื้องต้น
มีคุณยายท่านหนึ่งค่ะขอกู้ภัยบอกช่วยย้ายตู้เย็นหน่อย
ตู้เย็นสำคัญยังไงคุณยายเพิ่งซื้อมาได้แค่วันเดียวเท่านั้นเอง
คือตู้เย็นเดิมเนี่ยคือครั้งนี้เขาโดนเป็นครั้งที่สองแล้ว
ตู้เย็นเดิมพังก็เพิ่งจะไปถอยตู้เย็นใหม่มา
หนึ่งวันเท่านั้นเองยังไม่ทันได้ผ่อนเลยสักงวดเดียว

เพราะฉะนั้นคุณยายเลยบอกไม่ได้ต้องย้ายออกค่ะ
ตู้เย็นอันนี้มันใหม่เหลือเกินนะคะนี่ค่ะต้องให้กู้ภัยไปช่วยแบบนี้ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือที่เขตตัวเมืองค่ะ
นครราชศรีมาเลยก็ต้องเตือนประชาชนที่อาศัยใกล้ลำตะคองนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบแล้ว ยี่สิบสาม ชุมชนกว่า สี่พัน ครัวเรือนนะคะ
ตอนนี้โรงเรียนหลายแห่งถูกน้ำท่วมบางจุดเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกว่าท่วมสูงกว่าเมตรครึ่งทีเดียว
นี่นะคะนี่คือสภาพของตัวเมืองนครราชศรีมาค่ะ
แล้วไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะแค่คนนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปเจอสุนัขห้าตัวที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนเกษตรสามัคคี
คือเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันไม่ได้อยู่ข้างล่างมันไปอยู่บนหลังคา
เจ้าของต้องย้ายมันขึ้นไปไว้บนหลังคาเพราะว่าเขาเองก็อยู่บ้านนี้ไม่ได้
แต่เขาก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้ก็ต้องเอามันไปไว้บนหลังคา
แล้วพาแม่ที่ป่วยเนี่ยย้ายไปอยู่บ้านพี่สาวแล้วทุกวันก็จะพายเรือเอาอาหารมาให้สุนัข
ได้กินช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่แหละค่ะทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนะคะ
ก็ต้องหนีน้ำกันค่ะ มหาสารคามค่ะ มวลน้ำชีนะคะมหาสารคามนี่เจอ ครับ
ห้า เมตร น้ำทะลักเข้าลำห้วยคะข่างนะคะแล้ว
อุดรอยรั่วนะคะนี่เราจะเห็นรถแบ็คโฮลนะคะ
เอาบิ๊กแก๊กปิดกั้นเอาทรายแล้วก็ไม้ยูคามาปิดรอยรั่วนะคะ
ใช้เวลาพอสมควรค่ะถึงจะปิดได้ระดับหนึ่ง

เพราะว่าถ้าหากว่ามันไหลซ้อพังอีก
คราวนี้ก็จะทำให้ตัวเมืองน้ำท่วมอีก

มวลน้ำชีเนี่ยถ้าหากว่าผ่านถนนสายนี้
ได้จะย้อนไปตามลำห้วยคะคางแล้วก็เข้าสู่ตัวเมือง
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดเนี่ยนะคะมหาสารคามเขาก็เตือนนะคะ
ประชาชนในหลายตำบลที่เป็นเส้นทางน้ำผ่าน
ตอนนี้ต้องเตรียมข้าวของเอาไว้
เผื่อถ้าน้ำมาจะได้หยิบฉวยขนย้ายได้ทันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นการอุดรอยรั่วได้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ